จะมีมาตรการที่มันเข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่าในการป้องกันการแพร่ระบาด
แล้วมันใกล้จะไปปีใหม่กันอยู่แล้ว

สายพันธุ์ล่าสุดคือโอมิครอนนะครับที่ไทยเราพยายามที่จะดูแล
ไม่ให้มันหลุดลอดเข้ามาแล้วก็เป็นการแพร่กระจายติดเชื้อในไทย
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล
ยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนแล้ว
รายเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะฮะ
แต่ขณะเดียวกันทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศมีอยู่คนนึง
ที่เขาได้ไปเจอภรรยาที่เป็นคนไทยก่อนนะเขาเป็นชาวต่างชาติ
แล้วเอาสายพันธุมิครอนไปติดภรรยาคนไทย
เท่ากับว่าไทยเราก็เจอผู้ที่ติดเชื้อภายในประเทศ

ในส่วนของคุณอนุทินเนี่ยบอกว่ากระทรวงสาธารณสุข
เตรียมเสนอไปยังสบคชุดใหญ่นะครับ
ก็คือไม่ต้องกักตัวนะก็คือตรวจสอบเสร็จปุ๊บ

แล้วให้ไปรอผลการตรวจในโรงแรมอย่างน้อยหนึ่งคืน
แต่ตรวจ ถ้าเกิดตรวจไม่เจอเชื้อนะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง

ที่ว่าเดินทางเข้ามาแล้วรอผลตรวจในโรงแรมหนึ่งคืน
อันนี้ให้ยกเลิกจะเสนอสบคชุดใหญ่นะครับ
คือต้องกักตัวในที่พักสิบสี่วัน

แต่มาตรการการกักตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องเจ็ดถึงสิบวัน
ก็น่าจะเพียงพอที่จะรอการตรวจเชื้อให้แน่ใจว่า
ไม่มีโควิดสิบเก้าสายพันธุโอมิครอน
แต่ตอนนี้เนี่ยมีหกสิบสามคนที่เจอแล้วนะครับ
ยังเป็นผู้ที่เดินทางเข้าประเทศทั้งหมด
ขณะเดียวกันนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยอมรับว่า
ทำให้มีผู้ที่ติดเชื้อโอมิครอน
หลุดรอดจากการตรวจเชื้อในครั้งแรกที่เข้าประเทศไทย
ก็คือกรณีของนักบินชาวโคลัมเบียอายุ หกสิบสอง ปี
เดินทางมาจากไนเจรียนะครับมาไทยยี่สิบหกพฤศจิกายน
แล้วก็ตรวจซ้ำเมื่อถึงไทยเป็นลบนะฮะ
ก็คือไม่พบเชื้อโควิดก็ให้เดินทางต่อไปได้ ค่ะ
วันต่อมาเขามีอาการป่วยก็ไปตรวจ
พบว่าเอาติดโควิดสายพันธุโอมิครอนด้วยในวันที่เจ็ดธันวาคม
ซึ่งเคสนี้เนี่ยอาจเกิดจากการติดเชื้อตอนที่มาถึงไทยวันแรก
ติดมาจากประเทศต้นทางแต่พอมาถึงไทยวันแรกเนี่ย

พอกลับไปที่บ้านสองสามวันเนี่ยระยะฟักตัว
แล้วมีไข้พอไปตรวจเอ้าติดเชื้อเนี่ยมันเลยหลุดรอดนะครับ
กรณีนี้ก็เลยทำให้ภรรยาคนไทยของเขาซึ่งอายุสี่สิบเก้าปี
มีผลการตรวจออกมาสิบธันวาคมว่าติดโควิดด้วยแล้วก็เป็นเชื้อโอมิครอนเหมือนกันเลย
เพราะฉะนั้นหญิงไทยคนนี้คือคนไทยคนแรกที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุมิครอน

นี่นะฮะนายแพทย์สุภกิจระบุว่า
จากเหตุนี้เนี่ยคงต้องไปพิจารณาปรับมาตรการ
เพื่อป้องกันการหลุดรอดออกไป

อาจจะต้องไปล็อกดาวน์กันอีกครั้งหนึ่ง อืม ต่อไปได้ จากข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ อาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านก็
เห็นด้วยนะครับว่าเราน่าจะพิจารณาทบทวนเพราะเรารู้ว่า Test and Go เนี่ยนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนมา

พูดง่ายๆอย่างที่ท่านจักรรัตน์พูดนะครับว่า

โอกาสที่ประเทศเราอาจจะต้อง

มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าดักตั้งแต่ต้นทางไว้
ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
นี่นะคะก็เตรียมที่จะเสนอในที่ประชุมสบคชุดใหญ่

ทีนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็สั่งให้ดำเนินการตามมาตรการเชิงรุกนะคะ
ในการสกัดสายพันธุมิครอนนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ต้องไม่กระทบมาตรการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีหน้านะ

ด้านเลขาธิการสมชในฐานะผอ.สบคชุดเล็กเนี่ย
พลเอกสุพธก็บอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็เสนอเหมือนกัน
แล้วก็อาจจะต้องกำหนดประเทศเสี่ยงเพิ่มด้วยนะคะ

ก็จะเสนอให้ที่ประชุมสบคชุดใหญ่พิจารณาต่อ
ดังนั้นรอฟังรอฟังผลการประชุมของสบคชุดใหญ่
ทีนี้ค่ะผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
ที่ได้รับการยืนยันในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ

เดินทางกลับจากการแสวงบุญ
เดินทางลงที่สนามบินภูเก็ต
อยู่ระหว่างรักษาตัวและดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
จังหวัดสุราธานีสามรายนะคะ
มาลงที่เกาะสมุยส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ

ภูเก็ตนี่มีห้ารายนะครับ
เดินทางเข้ามาประเทศไทยนะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติสี่นะครับ
แล้วเป็นคนไทยที่กลับจากการแสวงบุญที่ซาอุดีอาราเบียหนึ่งนะครับ
นนทบุรีเนี่ยมีอยู่สามรายนะครับ
เป็นผู้เดินทางกลับมาจากการแสวงบุญนะฮะ
อยู่ที่ตำบลท่าอิดปากเกร็ดสองแล้วก็บางบัวทองอีกหนึ่งนะครับ

อยู่ในพื้นที่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะฮะ

จะมีเล็ดลอดอะไรเหมือนกับที่ว่าภรรยาของชาวต่างชาติที่ไปเจออย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ส่วนตัวเลขล่าสุดในวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในไทยนะครับ
ติดเชื้อเพิ่ม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบเอ็ด ศพ
รักษาหายแล้ววันนี้ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับรักษาหายเยอะกว่านะครับ
ผู้ติดเชื้อยังสาอยู่เนี่ยสี่หมื่นเก้าสิบเจ็ดรายนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของวัคซีนนะครับ
เราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เก้าสิบเก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้า โดส
ใกล้จะหนึ่งร้อยล้านโดสแล้ว แต่ว่าเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม ค่ะ
ก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับเข็มหนึ่งนี่ห้าสิบล้านโดส
เข็มสองนี่สี่สิบสี่ล้านโดสแล้ว
ดังนั้นในช่วงปลายปีนี้กิจกรรมรื่นเริงต่างก็ต้องจัดด้วยความระมัดระวัง
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องเข้มข้นนะคะ ครับ